โอเคนะฮะมาถึงช่วงที่ทุกคน

เองก็รอ วันนี้จริงวันที่สิบหกต้องออกวันนี้นะ ว่าไปเลยค่ะ
จริงก็ออกวันนี้แต่วันนี้เป็นวันครู

รูปไร้เลขเด็ดผุดเพียบเลย

ชาวบ้านและคอหวยที่จังหวัดเลยนะครับ

ขอสัมผัสรูปไลค์หาของดีจากมะเขือพวง
ไม่ใช่มะเขือม่วงนะฮะ

ผลอวบยาว หกถึงเจ็ด นิ้ว

ตรงกลางมีติ่งงอกออกมามองดูคล้าย

ได้เลขเด็ดกันไปสมใจเขาว่าอย่างนั้น

มีชาวบ้านส่วนหนึ่งนะฮะเป็นคอหวย

แล้วก็หาเลขจากมะเขือม่วงที่มีลักษณะแปลก
นั่นคือตรงกลางผลมีเนื้องอก

เออเขาบอกอยู่ในอยู่ในสวนของนาย
สินทิโชคสุวรรณคิรี
อายุ สามสิบห้า ปีชาวบ้านอำเภอน้ำพุง
หมู่หกตำบลด่านซ้ายจังหวัดเลย
ทั้งนี้นะครับจากการตรวจสอบเพราะว่ามีการปลูกมะเขือม่วงเนี่ยนะฮะ

มะเขือที่เขาปลูกอยู่เนี่ยประมาณยี่สิบต้น

มีผลที่แปลกมากเลยออกประหลาดเลยเป็นแบบนี้

ตรงกลางนะฮะมีติ่งงอกมาคล้ายว่า

ขณะที่คอหวยเนี่ยนะต่างก็ไปดูนะครับ

รูปรูปรูปแนวยาวไปอย่างนี้
เลขขึ้นมาเลยเลขขึ้นมา

มันออกเลขมาตรงไหนเนี่ยพี่

นี่ดูสิ โคสอัพไปเห็นไหม
ไม่รู้เรามองไม่เห็น เหมือนกันไม่มีออกแบบว่า
มันไม่ใช่ว่าจะเจอแค่สองแปดหรือเนี้ยคือใคร
ใครรูปก็เจอเลขใหม่อย่างนี้เหรอ ขึ้นมา คือเลขก็จะผุดมาเรื่อย

มันอยู่แบบขึ้นมาบนผิวเงาของมัน

ของพี่ออกตรงไหนนะของพี่ออกออกตรงกลาง

ของหนูออกกลางลำต้นนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะ
อยู่ที่อีสานอยู่ที่อีสานอีสานเหมือนกันนะคะ
ครูวัยหกสิบเอ็ดปีก็ปลูกต้นกล้วยน้ำว้าไว้ข้างบ้าน

พบว่ากล้วยออกเครือกลางลำต้น
นับได้สี่หวีสี่สิบแปดลูก
ก็เลยเชื่อกันว่าเอ๊ะมาให้โชคหรือเปล่า

ออกมาตรงกลางเลยปกติก็จะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
นี่เขาออกเขาบอกว่ากล้วยนี่ปลูกมานานกว่าสิบปีแล้ว

ขึ้นหมดเวลากล้วยลงมาอย่างนี้ป่ะหรือขึ้นอย่างนี้พี่ ไม่ไม่มันจะ

นี่เห็นไหมผูกผ้าแล้วเขาก็ต้องไปผูกเลยสิเขาบอกกล้วย

โดยสองหวีเนี่ยมี สิบสอง ลูก

ก็รวมเป็นสี่สิบแปดลูก

หรือว่าขอหวยนำไปเสี่ยงโชคแต่อย่างใดแต่ส่วนตัวคิดว่าชอบเลขคุณครูเขาบอกนะคะเขาไม่ได้เสี่ยงโชคแต่เขาชอบเลขนี้เขาบอก สี่แปดเก้า แปด หรือสี่เก้าแปด อืมเขา บอกมาเองเลย เขาบอกเอง อืม ออกตัว เห็นไหมก็มีไงมีแปด ของคุณมี แปดป่ะ แสดงเจ้าของเขาบอกมา เหรอฮะ
ของผมไม่มีเมื่อกี้ผมไม่มี ไม่มีเหรอคะ นี่อาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้เสี่ยงโชคไงก็ลองดู
ผมมีมีแปดเก้ามีสอง แปดด้วย มี แปดไง อุ้ยแต่อาจารย์เขาบอกว่าส่วนตัวคิดว่ากล้วยออกลูกก่อนวันที่ สามสิบ ธันวานะคะ
แต่ครูก็ไม่ได้สังเกตเห็นจึงไม่ได้เสี่ยงโชค คุณครูเป็น อันนี้เป็นครูเหรอ อันนี้ครูเหรอ
คุณครูเกษียณแล้วข้าราชการครู คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่นี่เจ้าของบ้าน ไม่ใช่มั้ง พิน
หนุ่มหมายถึงเจ้าของบ้านสิ เขาบอกว่าคุณครูเขาเดินทางไปต่างประเทศกลับมาเห็นเนี่ยปลีปลีของกล้วยเนี่ยมันออกมาเยอะ ลูกมั้งอยู่ในบ้าน
เมย์กับพี่เหมียวอะไรเนี่ยควบกล้ำดีมากพี่หนุ่มคะควบกล้ำรอเรือรอลิงเอาให้ชัดนะคะ
หนิงปณิตา หนิงปณิตา คุณหนิงคุณหนิงผู้แตกฉานเรื่องภาษา คุณหนิงปณิตาผู้แตกฉานเรื่องภาษานะครับ
คุณหนิงพูดรอเรือชัดมากรอลิงก็พูดชัดมากเลยนะครับ นิรินลูกสาวคุณนิรินคุณจะเรียกนิรินนิรินนิริน ชัดนะเขาพูดชัด คุณหนิงปณิตานะครับ เอ๊ะวันก่อนร้องไห้ทำไมฮะคุณหนิงช่วยส่งเข้ามาบอกหน่อยแล้วคุณร้องไห้ทำไม มีคนบอกคุณไปนั่งน้องไห้น้ำตาไหลอยู่คนเดียวอยากรู้ว่าร้องไห้ทำไม มีเวลาดู ร้องไห้ ที่ไหนที่ไหน พี่หนุ่ม
หวยเสี่ยงโชคทั่วทุกสารทิศนั้นจะไปที่นี่ประจำเลย
แม้ว่าอบตอบจจะบอกว่าอย่าไปงมงาย
แต่ท่านก็จัดที่ให้เข้าไปอย่างสะดวก

งวดวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้นะคะ
คือพรุ่งนี้เนี่ยตามรายงานข่าวระบุว่า
มีคนบอกว่าพญาเต่างอยไปบอกหวยงวดนี้ที่เลข

แปดเก้า อ่าเนี่ยนี่ของหนูมีเก้า

เก้า คนที่เขาฝันเขามาบอก

บอกว่าจะได้รับโชคปีใหม่
คอหวยในแถวนั้นซื้อเกลี้ยงแผงเลย
หาไม่ได้แล้ว แล้วก็มีกลุ่มเลขเด็ดที่ตรงกับเลขมงคลอย่าง แปดเก้าเก้าศูนย์ และ หนึ่งสาม ก็ถูกกว้านไปหมด บอกว่าแปดกับ เก้ามา แรง อื้อฮื อ เนี่ย แปดเก้าเก้า แปด ครับ แต่ เร็วๆนี้นะฮะมูไนท์นะครับจะบุกไปหาพญาเต่างอย

จะไป หลังจากที่เราติดตามข่าวมา
ผมจะเอามดดำไปให้ท่านเนี่ยเหยียบหน้าหน่อย

ไปพม่านะ เอาเขาก็ต้อง
ไปไหว้พระแล้วไงเดี๋ยวก็ดี ดวงชง

ไหร่จะมีละครแบบแซ่บใช่ไหมคะ ถ่ายเรื่องอะไรอยู่

ตอนนี้ก็เปลี่ยนคาแรคเตอร์นิดนึงเป็นแบบเท่บ้างเป็นตากล้อง

อ้าวโอเค จบจบจบเพชรหนุ่ม ถามค่ะมีแฟนหรือยังคะ

คุณหนิงฮะ มันจบ ไม่ได้ นะฮะ จบ จบจบพี่ หนุ่ม

คืออย่าให้โลกรู้ก็อย่าให้หนุ่มรู้
แต่หลังจากร้องไห้เสร็จสักแป๊บนึงมีรูปคู่กับคุณจินนะคะ

คุณจินต้องการไปตามหาใครสักคนหนึ่งนะที่ลงข่าว
ว่าลูกเขาปรากฏวันรุ่งขึ้นเข้าห้องน้ำอ้วกเป็นอาหารเป็นพิษไง

จบพี่หนุ่มอย่ามาเฮออะไร

พุทธรูปนะครับโผล่จากดินใกล้จอมปลวกนะครับ

ชาวบ้านเนี่ยแห่ขอเลขเด็ดนะครับ

พบพระพุทธรูปนะครับโผล่จากดินจอมปลวก

อยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ข้างไร่มันสัมปะหลัง

สิ่งที่พบนะเป็นพระพุทธรูปดังกล่าวมีขนาดหน้าตักประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว
มีซุ้มเรือนแก้วนะฮะครอบองค์คล้ายกับพระพุทธชินราชนะครับ
ตัวองค์เนี่ยนะฮะมีสีเหลืองหม่นนะฮะคล้ายสร้างขึ้นจากผงอัด
ซึ่งไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าสร้างขึ้นมาจากวัสดุอะไรนะครับ
โดยบริเวณหน้าตักนะฮะถูกฝังลึกนะฮะลงเป็นพื้นดินบนจอมปลวกเนี่ยนะครับ
ไม่เหมือนเป็นการนำมาวางตั้งหรือว่าขุดเพื่อฝังแต่อย่างใด
และไม่มีใครทราบอายุของพระพุทธรูปดังกล่าวด้วยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ที่โผล่มาจากดินเพื่อเป็นสิริมงคลกับคนในหมู่บ้าน

ปรากฏว่าคืนที่ผ่านมามีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่ง
ไม่ทราบมาจากไหนคุณผู้ชมพี่เหมียวน้องรถเมย์

ทราบว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยมาปฏิสถานอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ

พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด พูดเป็นเล่น

พระมานั่งสมาธิพระสงฆ์ มานั่งสมาธิสมัยน่าน
อะไรอย่างนี้ โอ้โหก็เมื่อกี้เขาถึงบอก
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด หรือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
แล้วจะมีโผล่ขึ้นมาจากดินอีกสามองค์
บอกเลยจะมีขึ้นมาอีกสามองค์
ถ้ามีขึ้นมานี่ผมจะต้องไปกราบพระองค์นั้นหน่อย

คือท่านเดินผ่านมาแล้วท่านมานั่งสมาธิ
แล้วก็บอกว่าพระเนี่ยองค์เนี่ยที่ขึ้นมาจากดิน

แล้วต่อไปจะมีโผล่ขึ้นอีกสามองค์นะครับ
รวมทั้งจะมีหายโบราณอีกสามชิ้นอยู่ใต้ดิน

ใครที่หักชิ้นส่วนขององค์พระให้รีบนำมาคืน
ไม่เช่นนั้นจะมีอันเป็นไป
ขณะที่ชาวบ้านต่างพากันส่องเฉง้อดูตามองค์พระพุทธรูป
ปรากฏว่าบางคนไปเห็นเลขเด็ดเข้า

เลขอะไรคะเดี๋ยวดูสิ สามหก

สามแปด แปดอีกแล้วเห็นไหม
ขณะที่พระสงฆ์นะฮะที่มานั่งสมาธินะครับ

ท่านมีเลขของท่านอีก

เลขศูนย์สองหก เมื่อกี้มีศูนย์สอง
ชาวบ้านก็เตรียมพากันเอาเลขไปเสี่ยงดวงกันใหญ่เลยตอนนี้

สองคงเกลี้ยงแผงไปแล้วเหมือนกัน
กี่ร้อยปีเนี่ย เยอะมากอะเนี่ย

แต่สังเกตคือเลขเด็ดนะคะเลขที่แบบมีทุกอัน

แต่เชื่อไหมในนี้ผมมีเลข
ผมมีเลขของผมเลขหนึ่งแต่ผมไม่บอกไม่บอกไม่อยู่ในนี้ด้วย
แต่ที่แม่หนูเล่าให้ฟังบอกว่าแม่มา

เอาล่ะเดี๋ยวเราดูซิว่าพรุ่งนี้พี่หนุ่มจะถูก

บอกเอาเหอะหนุ่มไปมาเกาะได้ข่าวว่าก็เจ็บหนักเหมือนกัน

ภาคใต้ดีกว่าไหมคะพี่หนุ่มเขาเขียนอย่างนี้

หนิงมาสิ N I N G เขียนมายาวเลยพี่หนิง

จะเจ็บตัวก็ไม่เท่ากับในสิ่งที่คุณไปซื้อรองเท้า

ไม่ได้เล่นหนักขนาดนั้น

ผมก็แค่เหมือนเอาไปซื้อโจ๊ก